กับเกาะกลางถนนแบบนี้เลยทางหลวงใหม่เลข๑๑ครับบ้านห้วยลากปีนหมู่๓ตมห้วยไร้อำเภอเด่นชายจวัดแพร่ครับนี่ดูฝากคัปโปรงดูกระจกเลยครับคุณผู้ชมครับยุบเข้าไปเลยแล้วคนขับอ่ะคนขับเป็นยังไงครับนางสาวสุธามาศวรรณขวัญอายุ๓๗ปีเธอได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าดั้งหักครับเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพ

แต่ว่าไม่เจอรถบรรทุกเจ้าของล้อ

เรื่องต้นนางสาวสุธามาศคนเจ็บเนี่ยเล่าได้นะฮะ

ขณะขับรถตามหลังรถพ่วงมานะคะ

มันหลุดออกมาแล้วมาพุ่งใส่หน้ารถเก๋งของเธอ
เธอพยายามตั้งสติเจ็บก็เจ็บนะ
แต่ประคองรถจอดริมถนนได้แล้วโทรแจ้งตำรวจ
ส่วนรถบรรทุกเธอบอกว่าขับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่คุณผู้ชมครับขณะที่ตำรวจตรวจสอบรถเก๋งคันนี้อยู่ฮะ
ปรากฏว่าได้รับแจ้งบอกนู่นฮะมีรถบรรทุกพ่วง
จอดเสียอยู่ข้างถนนขาขึ้นสายเด่นชัยแพร่ครับ
ในพื้นที่ตะบนแม่จั๊วอำเภอเด่นชัยนะฮะเนื่องจากยางล้อหน้าของลูกพ่วงด้านซ้ายเนี่ยนะ
มันหลุดหายไปนี่แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นล้อที่ไปก่อให้เกิดเหตุนะฮะกับรถเก๋งคันเมื่อกี้แหละ
ซึ่งคาดว่าเนี่ยฮะ รถเก่งคู่กรณีเนี่ยจะโดนล้ออันนี้เข้าไป
ตำรวจสพห้วยไร่นะครับจึงไปตรวจสอบแล้วก็คุมตัวนายสุภกรเพียงพาณิชย์
อายุยี่สิบห้าปีครับคนขับรถบรรทุกไปสอบสวนแล้วเดี๋ยวก็ดำเนินคดี
แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไปนะฮะเนี่ย